อรุณสวัสดิ์คุณครูและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาค่ะ
วันนี้เนี่ยมาพบกับคุณผู้ชมในวันสำคัญอีกวันหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะ
แต่นอกจากวันสำคัญวันนี้ที่เราจะต้องทราบแล้วค่ะก็คือเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องฝากคุณครูช่วยดูแลเด็กๆด้วยเพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงฝนตกหนักเลยนะคะ
สิ่งที่ตามมาจากฝนก็จะเป็นโรคภัยแล้วก็เรื่องของสัตว์มีพิษต่างด้วย
สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางรวมถึงหย่อมฝนที่อยู่บริเวณภาคใต้และลมฝนประจำฤดูนั่นเองนะคะ
มีกำลังแรงมากขึ้นส่งผลทำให้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานรวมถึงภาคใต้ตอนบนและภาคเหนือตอนล่างนั้นมีฝนตกชุกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ส่วนที่ต้องระมัดระวังนั้นก็คือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนภาคใต้สิ่งที่ต้องระวังก็คือคลื่นเช่นกันนะคะ
คลื่นสูงราวหนึ่งถึงสองเมตรโดยเฉพาะฝั่งอันดามันซึ่งเป็นฝั่งฝั่งรับลมนี่แหละค่ะ
ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษใครที่จะออกเดินเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
หรือถ้าเลี่ยงไปได้ก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนไม่ร้อนมากนะคะโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียส
เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยฟ้าครึ้มฟ้าปิดนะคะมีเมฆเยอะจึงทำให้อุณหภูมินั้นไม่ร้อนมากนักนะคะ